คุณผู้ชมครับไปดูเหตุสลดที่เรียกได้ว่านี่คือชีวิตจริงไม่ใช่ในหนัง
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นแม่ค้าขายปลาทู
วัยยี่สิบเจ็ดปีขับรถกระบะมาอยู่ดีแล้วถูกมอเตอร์ไซค์คนร้าย
เป็นชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้า
แล้วชิงทรัพย์เงินสดกว่า สี่หมื่น บาท

แหวนเอ่ยอะไรเอ่ยต่างทรัพย์สินมีค่าในตัวเธอเอาไปหมด
และมัดมือมัดเท้าปิดปาก
ทิ้งเธอไว้ข้างทางเปลี่ยว

เหมือนหนังเลยเหมือนหนังเหมือนละครเลย

มัดมือมัดเท้าปิดปากแล้วก็ทิ้งเธอไว้กับรถกระบะข้างทางอยู่แบบนี้
จนกระทั่งมีพลเมืองดีเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เจอนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้โหบ้านเมืองไทยทุกวันนี้
หลายคนก็บอกว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง

อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลหนองแวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
แล้วก็ผู้เสียหายที่ถูกมัดมือมัดเท้าอยู่เนี่ย
เป็นแม่ค้าขายปลาทูวัยยี่สิบเจ็ดปี
ทราบชื่อคือนางสิริรักษ์นะคะ
อยู่ในสภาพแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
นั่งมัดมือมัดเท้าโอ้ยหลายคนก็ต้องช่วยประถมพยาบาลกันก่อน
เธอยังสลึมสลือให้การวกวนเท่าที่จับใจความได้
คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นแม่ค้าขายปลาทูอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จ
ทีนี้เมื่อวานช่วงสายเนี่ยกำลังขับรถมาลำพัง
กะว่าจะไปร้านถ่ายเอกสารในตัวเมืองอำเภอศรีสมเด็จนี่แหละ
พอถ่ายเอกสารเสร็จเรียบร้อยทำธุระเสร็จเรียบร้อย
กำลังจะขี่รถกระบะขับรถกระบะกลับบ้าน
แต่แล้วระหว่างทางจู่ก็มีผู้ชายที่เป็นคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ปาดหน้าเธอนะคะแล้วก็สั่งให้เธอหยุดรถ
จากนั้นชายคนนึงก็เดินลงมาจับตัวเธอมัดมือมัดเท้านะคะ
แล้วก็มีการชิงเงินสด สี่หมื่น บาทแหวนทองสองวงน้ำหนักรวมหนึ่งบาทไป
แล้วก็ทิ้งเธอไว้บนรถกระบะ
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไปเลยนะคะ

รับซื้อของเก่าขับรถผ่านมาเจอก็เลยแบบพยายามที่จะเข้าไปสอบถาม

ต้องบอกว่าทั้งตัวพลเมืองดีเองตัวผู้เสียหายเอง
นาทีนั้นตกอกตกใจมาก
หลายคนก็โอ้ยไม่กล้าลงไปช่วยหรืออะไรแบบนี้
แต่เขาก็เหมือนสังเกตดูดีเฮ้ยมันอาจจะเกิดเรื่องไม่ดี
อาจจะโดนชิงทรัพย์เพราะว่ามีอาการแบบ
มัดมือมัดเท้าปิดปากแล้วก็ทิ้งไว้

แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวบ้านเข้ามาตรวจสอบ
ลองฟังเสียงพลเมืองดีหน่อยค่ะ
ต้องขอบคุณคุณลุงพลเมืองดีมากนะคะ

ฉะนั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
แล้วก็ถือว่าเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ด้วย
ขณะที่ด้านของสามีผู้เสียหายค่ะ
ก็ได้ให้การว่าไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้อะไร
คือมารู้อีกทีก็แบบสาภรรยาเนี่ยโดนลักพาตัว

เพราะดีที่แบบมีคนช่วยเหลือไว้ได้ทัน

ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดสอบสวนผู้เสียหาย
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ย จู่ๆเนี่ยก็ให้ เจ้าตัวเนี่ยก็รับ

เอาเดี๋ยวนะแล้วที่คือเล่ามาเป็นฉากเหมือนในหนังเหมือนในละคร

ใช่ค่ะโอละพ่อไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
แล้วใครไปจับเธอมัดมือมัดเท้าเอาผ้าอุดปาก

เธอบอกว่าเธอจริงแล้วเนี่ยเธอติดการพนันออนไลน์เป็นหนี้สินเยอะมาก
ก็เลยนำแหวนทองสองสลึงสองวงเนี่ยไปขายใช้หนี้พนัน
เงินไม่พอค่ะก็เลยแบบเหมือนกับเงินไม่พอก็เลยนำซิมเบอร์เก่าของสามีเนี่ย
โทรไปบอกแม่หวังว่าจะขอเงินก็กุเรื่องขึ้นมาไง
สร้างเรื่องแต่งเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ
ว่าโดนลักพาตัวชิงทรัพย์
โอ้โหคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมรู้สึกไม่ต่างกับผม
เพราะว่าคือตอนแรกก็สงสารเห็นใจสุดท้ายฟังมาแบบนี้แหมตบเข่าฉาดเลยนะ

หาวิธีการอื่นในการแก้ปัญหาดีกว่านะคะ

และท้ายที่สุดคุณแม่ที่คุณโทรไปกะว่าจะขอเงินมาเพื่อใช้หนี้พนันนะ
ก็ต้องตกใจสิว่าทำไมลูกสาวถึง

มัดมือมัดเท้าแล้วใครมัดให้อะคะ
สุดท้ายแล้วเป็นหนี้พนันใช่ไหม

บอกว่าขับรถกระบะคันนี้

ขับรถไปในความเป็นจริงแล้ว
มันก็แปลกนะที่เราจะให้คนบางคนมาแบบ

สาวคนนี้แหละค่ะที่กุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป